มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
เชิญครับเชิญครับ ฮ่า

อาจารย์เคยได้ยินคำว่าคนรับขันรับขันรับขันไหม

ขันมันเป็นประเพณีที่มาจากคนทรง
แต่ถ้าเกิดถวายขันมันมาจากเป็นประเพณีของการไหว้ครู
เข้าใจไหมเวลาหนุ่มเคยไหว้ครู

ขันก็จะมีดอกไม้มีผ้ามีต่าง
คือบูชาครูแต่ถ้าเกิดว่ารับขันมาบูชา

ขันคือขันห้า มันมาจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
มันหมายถึงว่าในความเชื่อในส่วนตัวของอาจารย์นะว่า
ความหมายเรื่องขันเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่า
บรรดาแฟนรายการเนี่ยต่างมีเทวดาคุ้มครองรักษา
ขันเนี่ยประกอบอาจจะประกอบด้วยพวงมาลัยดอกไม้
แล้วก็เป็น ผ้าหรือจะเป็นแบบเป็นบายสีต่าง

คนทรงคนนั้นอาจจะมีของมีวิชา
แล้วได้บอกกล่าวกับเทวดารักษาตัวของผู้ที่ไปรับขันว่า
จากนี้สืบไปขอให้เทวดารักษาตัว
หากรังเกียจกายหยาบของมนุษย์ผู้นี้

จงเข้าสถิตรักษาที่ ขันนี้
มันทำให้คนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีสติลึกนึกว่า
เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้เรามีคนคนหนึ่ง
เรามีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิครูบาอาจารย์เฝ้าดูเราอยู่นะ
แสดงว่ามีอยู่จริง อาจารย์เชื่อมีอยู่จริง
อาจารย์อย่างนี้คนเราสามารถรับขันได้ทุกคนจริงๆเหรอ
ต้องแยกนะรับขันหรือไหว้ครูครอบครู
ต้องแยก รับขันสิรับขันรับขันรับหลังรับร่างอะ
เพราะคนคนชอบบอกว่าเออถ้ารับขันแล้วอย่าไปครอบครู

คือครอบเสียรพระพุทธมุณีนะคือพระมหาฤษีรู้ในสรรพวิชา
ครับสองครอบเสียนเสิร์ชนะ
เหมือนกับมงกุฎว่าเป็นผู้ที่จะแสดงอยู่ในโลกใบนี้
ด้วยละครชีวิตด้วยความราบรื่นทุกประการ
เป็นเสียงของพระศิวะอวตาร

ถูกต้องไหมอันนี้คนละเรื่องกับขันนะ ครับครับ

หนุ่มถามว่าควรจะรับหรือไม่ใช่ไหม
คือเอางี้นะ ถ้าไม่รู้สึกว่าถูกหลอกอะ เออก็รับไปเถอะ
เทพรักษาเราเนี่ยมีหลาย จริตกิริยา
เทพฤษีบำเพ็ญพฤษภาวนา
เทพฝ่ายเทวดาบางหมู่เหล่าชอบเสพกามพญานาคชอบเสพกาม
เทพที่เป็นพระพุทธหรือฤษีเนี่ยเขาก็จะไม่อยากอยู่ในเวลาที่เราปฏิบัติกรรมกิจ
ท่านก็จะได้ออกจากร่างเราที่รักษาสวมอยู่เหนือก้าวหนูกระหม่อมเนี่ย
สถิตในขันที่เราบูชาสการะเอาไว้

แต่ถ้าสมมุติขันที่เรารับมาแล้วเป็นผีล่ะ

ชุมชนท้องที่บางแห่งเช่นอีสานเนี่ยเขาก็มีถือผี
เช่นผีบรรพบุรุษผีปู่ย่าตายายผีที่สืบวิชากันมาก็มีหลายอย่าง
ไปว่าไม่ได้เลยเพราะเราไปปรามาทไม่ได้

มีอยู่แล้วส่วนมากจะเป็นขันเกิดจากครูครอบ
คืออย่างนี้เวลาเราไหว้ครูครอบครู
ครูจะมอบขันเงินที่เราไปเนี่ยให้ท่านให้กลับมา
บอกคุณรักมีเทพเทวาชั้นสูงเทพพรมเอาขันไปบูชา
ท่านก็จะให้มาก่อนก่อนท่านทำเพลงพรามออกนะท่านก็ให้
โอเคอาจารย์คำถามสุดท้ายอยากรู้ว่าการรับขันของมนุษย์
ไม่ได้แตกต่างอะไรจากการที่เอาพระพุทธรูปเนี่ยไปเบิกเนธใช่ไหม
ไม่เหมือนการรับขันของประชาชนคนพุทธ
เหมือนกับการไปทำพิธีฝากตนเป็นพุทธมามกะ

เข้าใจไหมมันต้องมีพานดอกไม้ทูบเทียนมีพระสงฆ์นั่งล้อมพุทธมามะ
แล้วที่บอกว่าไปรับขันเพื่อให้ตัวร่างทรงเข้าตัวเองได้ล่ะ

หนึ่งชาวพุทธทั้งหลายเขาจะมีพิธีอย่างหนึ่งคือทำพิธีฝากตนไปพุทธมามากะ
สงฆ์ทั้งหลายจงจำไว้ว่าข้าพเจ้าเป็นผู้นับถือในพระพุทธศาสนาสัตว์ก็จะมีบาลีท่องแล้วก็มีบทสวดใช่ไหม

ขันมาก็คือมี รับ ขันจากคนทรงที่เราเห็นในปฏิบัติ
เขาเป็นคนถือศีลเป็นหมอยาเป็นคนดี
ไม่ได้กินเหล้าเมายาคือรับมาแบบนี้เป็นมงคล

เราก็รู้กันเรื่องขันแล้วนะฮะเราได้ยินคำบ่อยเหลือเกิน

ถ้ามันไม่ดีแปลว่าถ้าไม่ดีแปลว่าอะไร
คนที่รับขันมาถามจริงคนในบ้านไม่รู้เหรอใช่ไหม
สามีภรรยาลูกต้องไม่ต้องเห็นพฤติกรรมแปลก

เอาขันไปเผาทิ้งเลยจบเลยไปลอยน้ำทิ้ง

นี่คือเรื่องราวมูไนท์ที่เรานำมาเสนอในวันนี้

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวมูมูเด็ดเด็ด

เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นหนึ่ง
ในเรื่องราวที่เรานำมาเสนอก็ได้ฮะ

คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณนะครับ
วันนี้นะครับผมมูตัวพ่อมูตัวแม่คุณมดดำนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน
ต้องมูไนท์สวัสดีครับ